มาติดตามช่วงทั่วไทยให้โชค

คราวนี้งวดนี้ไปกันที่จังหวัดพยาวนั่นเอง
ทีนี้พอไปที่พยาวพวกเลขต่างๆเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดพยาว
คือคนก็จะไปตีเป็นเลขกันหมดเลย แล้วก็ไปแห่ซื้อกันครับ
จนตอนนี้เกลี้ยงแผงไปเรียบร้อยแล้ว
นี่คุณสืบสกุลจะไปพยาวพรุ่งนี้นี่ได้เลขอะไรเกี่ยวกับพยาวมาบ้างไหมคะ?

จะต้องไปซื้อที่นู่นเลยใช่ไหมไม่ซื้อกรุงเทพด้วย
เวลาสำนักงานสลากเขาไปออกที่ไหนนะที่จังหวัดไหนนะ
ที่จังหวัดนั้นจะคึกคักก็ต้องดูเลขของจังหวัดมีเลขอะไรบ้าง
ส่วนนี้ค่ะเป็นบรรยากาศที่อนุสาวรีพ่อขุนงำเมือง
ถนนเรียบกว้านพยาวที่ตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะคะ
ทั้งชาวบ้านรวมถึงนักท่องเที่ยวเนี่ย
เดินทางไปกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบ

พรุ่งนี้ที่จังหวัดก็จะมีการออกสลากสัญจร

ที่เขามีแผงลอตเตอรี่ก็เอามาวางขาย
นักท่องเที่ยวก็ไปซื้อกันคนละใบสองใบ
บางคนก็ซื้อเป็นชุดเอารอลุ้นรับโชค
ทีนี้มาดูกันหน่อยซิว่าตัวเลขอะไรนะ
ที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดแล้วคนเขาสนใจซื้อไปเสี่ยงโชค
ก็จะมีตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับพ่อขุนงำเมือง
ชาวบ้านเขานับถือนะว่าพ่อขุนงำมือศักดิ์สิทธิ์มาก
เสด็จไปไหนแดดก็บ่ฮ้อนฝนก็บ่ห้ำ
ก็คือไปไหนโอ้แดดร่มลมตก ฝนไม่ตกนะคะ
แล้วก็เนี่ยค่ะมีปีวันเดือนปีประสูจน์
ก็คือวันที่ ห้า มีนาปีพศ
แล้วก็สิ้นพระชนเมื่อปีพศ๑
พระชนมายุรวมหกสิบพันศา
ซึ่งพระองค์ครองราชปี หนึ่งพันแปดร้อยเอ็ด จนถึง
รวมแล้วคลองราชนาน สี่สิบ ปี
ทีนี้คนก็ไปดูปีที่พระองค์ท่านสิ้นพระชน
ก็คือปีหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ดใช่ไหม
จนถึงปัจจุบันนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คนก็ไปตั้งลบ
เอา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ลบ
ว่าพระองค์สิ้นพระชนไปนานแค่ไหนแล้ว
ใช่ค่ะรวมแล้วเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดปี
แล้วก็คือตัวเลขนี้ทำไมนะ

ลำดับของจังหวัดคือเลขเจ็ดสอง
คนก็เอ๊ะเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดสองอะไรเนี่ยนะ
บวกลบเลขเก่งเลย นะฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะเชิญชวนพี่น้องชาวพยาว
และจังหวัดใกล้เคียงไปรับชมการออกสลากด้วยนะครับ

ชาวบ้านไปส่องหาเลขเด็ดจากต้นมะเดือใหญ่
บริเวณริมคลองบ่อย่าพื้นที่หมู่เจ็ดบ้าง
บ้านวังไซทองตะบนซับเปิบอำเภอวังโป่ง
ต้นมะเดือขนาดความสูงถึงยี่สิบเมตรนะครับ
ในคืนก่อนนายทองสายบรรดาศักดิ์
ได้ไปเจอเหตุการณ์แปลกประหลาด

บอกว่าขณะส่องหอยส่องปูหาหอยหาปูอยู่เนี่ย

นี่คุณลุงบอกลุงเนี่ยหนีตายเลย
ตะเลิศหนีเข้าไปในหมู่บ้าน
เพราะเชื่อว่าถูกผีหลอกเขาให้นะฮะ
ก็ไปบอกชาวบ้านบอกว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ลมก็ไม่มีพัดก็ไม่ได้แรง

ทีนี้ชาวบ้านบอกลุงเราไปกัน
ไปพิสูจน์ เอาแป้งไปด้วยนะลุงนะ ค่ะ นั่นน่ะสีขาวหมดเลยดูสิ
มือลุงเนี่ยเปื้อนแป้งเลยเอาโทรศัพท์ไปด้วยนะลุงนะ

ก็ถ่ายออกมาซูมซิได้เลขอะไรบ้างนะ

เอาส่วนชาวบ้านคำบงอำเภอห้วยพึ่งจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
เขาไปทำพิธีบูชาศักระเจ้าแม่สบายทอง
หลังจากพากันอันเชิญขึ้นมาจากน้ำ
เพื่อเก็บรักษาไว้ที่วัดประสิทธิ์โพชัย

ขนาดความกว้างเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสามเมตร

ก็แน่นอนคอหวยแห่ชมกันทั้งวัน

ใหญ่ค่ะก็ดูสิเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสามเมตรอะ
ขณะเดียวกันชาวบ้านคำบงก็เชิญชวน
ให้มาร่วมทำบุญสร้างหลวงพ่อองค์ดำที่ลูกศิษย์วัด
กำลังก่อสร้างอยู่ในขณะนี้ด้วยนะคะ
ใครอยากจะไปทำบุญนะคะแล้วก็นี่แหละได้ผลพลอยได้ด้วย

ดิฉันพาไปที่อำเภอยางตลาดค่ะคุณผู้ชม
ตรงนี้เป็นริมถนนปากทางเข้าบ้านวังฝั่งแดง

ดูสิคะชาวบ้านเขาเอาดอกไม้ทูบเทียนไปกราบไหว้อธิษฐานต่อหน้าเนินดินขนาดใหญ่

เหมือนพญาช้างศาลที่อยู่ในท่าหมอบ

เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนเป็นสามยอดด้วยนะ เนี่ย เออ
แล้วดูสิเห็นไหมเหมือนพญาช้างศาลกำลังหมอบ
ชาวบ้านก็เลยนำแป้งฝุ่นโรยแล้วก็ไปรูปที่พื้นผิวของเนินดิน

เอามือถือถ่ายภาพเอาไว้เห็นไหมที่มันขาวเป็นหย่อมเนี่ย
ไม่ใช่เอาปูนขาวหรืออะไรมาโรยนะเป็นแป้ง
ซึ่งนางม้วนภูใบบังอายุเจ็ดสิบแปดปีบอกว่า
ชาวบ้านเขาร่ำลือกันปากปากต่อปากบอกว่าจอมปลวกพญาช้างศาลเนี่ย
เป็นที่สถิตของปู่เจ้าจอมสวรรค์เจ้าที่เจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์
บันดาลโชคให้กับชาวบ้านถูก
ลอตเตอรี่เนี่ยติดต่อกันสองงวดแล้วก็ถูกกันทั้งตำบลเลย
คราวนี้ก็เลยต้องจูงลูกจูงหลานมาจุดเทียนมาจุดทูบขอโชคลาภ
เพื่อที่จะเอาไปเสี่ยงดวงในงวดนี้นั่นเองนะคะ
คุณผู้ชมครับไปอีกที่หนึ่งที่บ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
นักท่องเที่ยวพากันขึ้นเรือไปที่เกาะเจ้าแม่นาคี

ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าเจ้าแม่นาคีเป็นหลานสาว
ของพญานาคาราชพ่อปู่ศรีสุโธ

ชาวบ้านก็ไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบขอพร
ขอความเป็นสิริมงคลให้แก่ตนเองและครอบครัวและคนที่เขารักนะครับ
คนที่ดูแลภายในศาลเจ้าแม่นาคีบอกว่า
มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาจากจังหวัดสกลนคร

จุดทูปกำยานจำนวนสองดอก
ตั้งแต่วันพระที่ผ่านมาถึงเมื่อวานนี้คุณ
เขาบอกทูบเนี่ยมันไม่ล้ม

ยังมองเห็นตัวเลขอยู่ในขี้ทูบอยู่เลย
นะครับตามปกติเนี่ยคุณดูดิ
ที่ทูบเนี่ยธรรมดาต้องลมพัดปลิวแล้ว

เห็นชัดเป็นเลขท้ายของช่องเรานี่แหละ
คุณบางคนก็บอกนั่นน่ะ
ข้างบนเป็นเลขศูนย์ที่เห็นเป็นเลขสองสองนะฮะ
ตามปกติเขาบอกว่าถ้าจุดทูบเนี่ย

เดี๋ยวก็ล้มเดี๋ยวก็ถูกลมพัดปลิวไปแล้ว
คนที่มากราบไหว้เจ้าแม่นาคีครั้งนี้นะครับ
ก็ถือว่าได้เลขเด็ดไป
ส่วนที่เกาะคำชโนธวังนาคินบ้านโนนเมือง
นักเสี่ยงโชคบางคนตื่นตะลึงครับ
โพรงพญานาคใต้ต้นมะเดือยักษ์
ใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปเอาไว้เผื่อเจอเลขเด็ด
พร้อมกับพากันส่องขันน้ำมนต์หาตัวเลขนะครับ
คนเข้าไปดูที่โพรงกับขันน้ำมนต์กันเยอะเลยนะฮะ

เผื่อช่างภาพของเราจะซูมไปที่ขันน้ำมนต์เห็นไหม

ดิฉันชะเง้อคอยาวแล้วคุณผู้ชม อีกนิด

นั่นน่ะสิ พอดให้เลย เอานี่

ไปที่อ่างทองบ้างไปอ่างทองบ้างนะคะที่อำเภอเมือง

ชาวบ้านที่นั่นเขาเดินทางไปขอเลขเด็ดกันที่
ศาลแม่สร้อยทิพย์แม่ศรีสุวรรณค่ะ
ซึ่งมีท่อนตะเคียนเนี่ยสูงประมาณหกสิบเซนติเมตร
เป็นมันเงางามเลยนะ มีการนำ ครับ
ปเหมือนหญิงสาวงามวางไว้บนท่อนตะเคียน และก็ยังมีหญิงสาวรูปเหมือนแม่ตะเคียนยืนอยู่ด้านข้าง ภายในศาลแห่งนี้อย่าง
รวมทั้งยังมีรูปปั้นกุมารสององค์ขนาดเท่าเด็กจริง
ยืนอยู่ที่ด้านหน้าทั้งซ้ายและขวาของศาล ครับ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านหลายคนเขาบอกว่า
มาขอเลขเด็ดแล้วนำไปเสี่ยงดวง
ถูกหวยรัฐบาลติดต่อกันมาสามงวดแล้ว
และก็ไม่พลาดนำเครื่องเส้นรวมทั้งชุดไทยมาถวายกันอย่างต่อเนื่องนะคะ

นางวิมลวันพรมอ่ออายุสี่สิบเจ็ดปี
ก็บอกว่าเจ้าแม่สร้อยทองแม่สร้อยทิพย์แม่ศรีสุวรรณเนี่ย
ชาวบ้านเนี่ยไปซื้อมาไว้ทำเป็นโต๊ะนั่ง
บริเวณร้านค้าแห่งหนึ่งที่ตะมนต์สารแดง

ปรากฏว่ามีพระสงฆ์มาทักบอกว่านี่มันท่อนตะเคียนนะ
เหมาะกับการมาวางไว้ที่บ้าน

แต่เจ้าของบ้านตอนแรกไม่เชื่อ
ทำให้เจ้าของบ้านเนี่ยอาเจียนเป็นเลือดและเสียชีวิตนะคะ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ทางญาติพี่น้องก็เลยต้องนำท่อนตะเคียนนี้
ออกมาไว้ที่บริเวณสาลานี้แทนค่ะ

พาคุณผู้ชมไปที่สุพรรณบุรีที่วัดอุทุมพราราม
หรือว่าวัดไผ่แขกนั่นเองนะคะ

ชาวบ้านก็เดินทางไปไปที่วัด

หลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า
เพราะว่าขอหลวงพ่อแล้วก็สำเร็จไงคะ

ทีนี้มีคุณผู้ชมคนหนึ่งก็คือนางสาว
ชลิตาเลิศปิยะนนทคุณอายุสี่สิบสามปี
เดินทางมาค่ะมาจากนนทบุรี
มาไหว้พ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
แล้วก็มีการกระซิบขอพรที่ข้างหูพ่อขุนช้างด้วยค่ะ

คือคุณนุจรินมาจากอำเภอด่าน
ช้างก็เขย่าเซียมซีเหมือนกันค่ะ

ก็หลังจากนั้นก็เอาโทรศัพท์เนี่ยไปถ่ายรูปแล้วก็มองหาเลข
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะเขาบอกว่ามาขอโชค
จากแม่สบายทิพย์ตะเคียนทองในวัดไผ่แขกเนี่ย

เห็นใช่ไหมถึงแม้โปรดใช้วิจารณญาณมันจะมาคาดอยู่

ไปดูที่วัดกลางบางพระอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมกันบ้าง
ที่นี่นะมีนักธุรกิจชาวจีนคุณ

มาจากเมืองหางโจเนี่ยนะฮะก็คือนางสาวเมิ่งเซียวเฟย์
เป็นนักธุรกิจจีนมาพร้อมเพื่อนครับคือนายหวงหยงตง
นำสิ่งของคือข้าวสารถุง ห้า กิโลกรัม ห้าร้อย ถุงมาเลยนะ
ไข่ไก่สดเนี่ยโอ้โห หมื่นสองพัน ฟอง
น้ำดื่มถ้วย หนึ่งร้อยรัง น้ำดื่มขวดอีก หนึ่งร้อยโหล
พร้อมกับผ้าจีวอนห่มองค์พระยาวห้าสิบเมตรหนึ่งม้วน
ขนมาเยอะแบบนี้แสดงว่ามาแก้บน

มาแก้บนองค์หลวงพ่อสมหวังพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ
ที่มีความสูงถึง สามสิบ เมตร
นางสาวเมิ่งเซียวเมิ่งเซียวเฟยได้ถวายเงินอีกหนึ่งแสนบาท

พร้อมกับนำจีวรที่ถวายนำขึ้นห่มองค์หลวงพ่อสมหวัง
โดยนางสาวเมิ่งเซียวเฟย์ทำธุรกิจนำเข้าส่งออกสินค้า

ธุรกิจเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้น
หลังจากที่เดินทางมาขอพรกับหลวงพ่อสมหวัง
แล้วก็มาบ่อยครั้งสมหวังบ่อยครั้งเหมือนกัน
ก็เลยมาแก้บนครั้งใหญ่ครั้งนี้นะครับ

แล้วงานการสำเร็จที่แรกดิฉันนึกว่าถูกลอตเตอรี่

ค่ะเอาล่ะไปดูที่อาสมฤษีเนร
ธาตุพุทธคุณบริเวณริมถนนสายบางปะอินบางบัวทอง

อำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
นักเสี่ยงโชคก็ทยอยเดินทางไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์

มีการนำประทัดน้ำแดงปลาตะเพียน

มากราบไหว้บูชาเนี่ยนะคะ ฟักทองเยอะมาก

รวมทั้งขอเลขเด็ดจากกุมารเจ้าสัวเหง

โอ้โห เออนี่นะ
แต่ละช่วงตัวเลขทั้งเจ็ดตัว
ก็หมุนวนจับคู่ผสมกันไปด้วยนะ

อันนี้ขึ้นอยู่กับดวงนะว่าเดินไปดูช่วงนั้นเนี่ย

นี่คือหกตัวเลขไหมที่อยู่เนี่ย
ใช่เขาบอกว่ามีตัวเลขตั้งแต่หนึ่งถึงเจ็ดเลยอะ

ก็ไปเรียงรางวัลที่หนึ่งเอาเอง ครับเรียงไม่ถูก

โอ้รวยไปนานแล้ว ค่ะพาคุณผู้ชมไปต่อแล้วกัน

คือเราสามคนช่วยกันอ่านก็ยังไม่เหนื่อย

หน้าจอยังไม่หน่อยแล้วก็อ่านต่อค่ะ
นี่คือที่บริเวณสารพระภูมิเก่า

ริมทางอยู่ใต้ต้นโพใหญ่

ที่บ้านโคกสว่างอำเภอกบินบุรี

ว่ามีเสียงกุมารทองร้องได้ยินเสียงเด็กร้อง

ทีนี้แผ่นปูนฐาน
ของสารพระภูมิเก่าเนี่ยค่ะ
มีใบหน้าเด็กคล้ายกับกุมารทอง

เขาวงมาแต่หน้าแต่เลขเนี่ยอยู่ในภาพค่ะคุณผู้ชม
ลองดูในภาพนี้นะคะ
ทีนี้หมอเริงที่เป็นร่างทรง
ก็มาทำพิธีหาเลิกในคืนดาวเคียงเดือน
เพื่อที่จะย้ายสารพระภูมิเก่าออกจากบริเวณนี้นะคะ
แล้วก็เอาเครื่องเส้นไหว้เจ้าที่เจ้าทางดวงวิญญาณที่อยู่แถวนั้น
เพื่อความเป็นสิริมงคลในการย้ายสารพระภูมิเก่า
ซึ่งได้เลิกในวันที่ห้าธันวาคมนี้

แล้วชาวบ้านก็ไม่กลัวเวลาผ่านเส้นทาง
อกจากนั้นหมอเริงยังขอโชคขอลาบ

แล้วปรากฏว่ามีตัวเลขเนี่ยปรากฏอยู่ในขัน

ชาวบ้านเขาก็ยิ่งฮือฮาสิคะ
เพราะว่ามีคนมาแสวงโชคเยอะ

ถ้าเกิดว่างวดนี้วันที่หนึ่งถูกอีก
จะมาสร้างสารให้ใหม่ ครับ
นี่ค่ะอันนี้ในขันน้ำมนต์นะคะ
ดูกันให้จุใจกันต่อนะครับ

คุณดูสิงูตัวยาวมาก

ความยาวสี่เมตรหนัก สามสิบถึงสี่สิบ กิโลกรัม
จับได้ขณะที่เจ้างูตัวนี้

เล้าหลังบ้านของคุณป้าอารมณ์รัตนวิเชียน
บ้านเลขที่ สองสองศูนย์ หมู่สี่ ตำบลกรุงหยัน

ที่ห่างไกลบ้านเรือนประชาชนเพื่อความปลอดภัย

ตัวเบอร์เริ่มเลยตัวนี้นะฮะ
ก็คุณอารมณ์เจ้าของบ้านไปเจอเจ้าเหลือมตัวนี้
ขณะที่เธอไปกรีดยางในสวนหลังบ้านนะ
คือตอนนั้นได้ยินเสียงไก่ในเล้าเนี่ย
ตีปีกร้องกันระงมเลย

พบเจ้าเหลือมกำลังกินไก่อยู่พอดี
ก็เลยต้องแจ้งกู้ภัยมาช่วยจับตัว

โอ้โหถือกันอยู่หลายคนแบบนี้นะฮะ

ก็ได้จดเลขที่บ้านที่งูเลื้อยเข้ามา

พร้อมกับเลขอายุของเจ้าของบ้านคือ สี่สิบหก ปี
เพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคในงวดนี้ด้วยนะครับ

ครับ มายังมีงูอีกนะคะ นี่ที่ มีงูต่อฮะ
ดอนศักดิ์สุราธานี กู้ภัยกุศลศรัทธาปากแพรกโอ้

ตัวนี้ก็ยาวไม่ใช่เล่น อยู่ในเล้าไก่ค่ะขนาดประมาณสองคูณสองเมตร
ข้างบ้านนางสาวสายใจทองศรีอายุห้าสิบห้าปี
บ้านเลขที่ ยี่สิบสี่ทับสาม หมู่สอง ตำบลชนครามค่ะ
งูเนี่ยวัดความยาว สามจุดเจ็ด เมตรนะคะ
พอจับได้แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเอานำไปปล่อยคืนสู่ป่าเหมือนกัน
นางสาวสายใจเขาบอกว่าได้ยินเสียงไก่ร้อง
แล้วมีไก่หนึ่งตัวอยู่ดีก็วิ่งมาใต้ถูนบ้าน

แล้วมีไก่เลี้ยงอยู่ในเล้าห้าตัวตายไปแล้วสอง

ก็เลยต้องแจ้งกู้ภัยมาช่วยกันจับนี่แหละค่ะ

พี่สุสุนารีราชศรีมา
อันนี้ก็มีดวงดีเหมือนกันนะพี่สุเนี่ย
คือเขาก็บอกว่าถูกลอตเตอรี่บ่อย
ล่าสุดค่ะนักร้องลูกทุ่งสาวคนนี้
ก็มาบอกเลขเด็ดกับแฟนแบบไม่กักเลย
คือโพสต์คลิปที่มีพึ่ง
มาทำรังที่ต้นไม้ที่บ้านที่โคราช

มาทำรังที่บ้านโคราช

ซึ่งในคลิปนี้นะคะพี่สุนารีก็บอกว่า
เอาล่ะเอาล่ะมีโชคลาภอีกแล้วงวดนี้
มาบ้านโคราชเพิ่งมาทำรังอย่างใหญ่เลย

นางพญาพึ่งเอ้ยเห็นไหมรังอย่างใหญ่นี่
พี่สุเขาก็ ถ่ายคลิปมาให้ดู
ค่ะเขาเขาว่าบ้านไหนมีผึ้งอย่างนี้ไปทำรังมันจะโชคดีนี่
แล้วก็ถือว่าเป็นบ้านที่ร่มเย็น
ใช่ค่ะ นี่มีพึ่งกี่ตัวฮะ

ไหวจะนับไหม นี่คุณผู้ชมถามมาบอกว่าเอ๊ะ

เมื่อกี้เราบอกเกี่ยวกับข้อมูล ข้อมูลจังหวัดไปแล้ว
ขาดของผู้ว่าหรือเปล่า เออรถผู้ว่า
มีคนถามมารถผู้ว่าค่ะทะเบียนแปดแปดแปดแปดนะคะพยาว
แล้วก็ผู้ว่ากมลเชียงวงเนี่ยมี
เขาต้องไปดูจวนผู้ว่า เลขที่ ครับ อ่าฮะ
ที่ตำบลต่อมอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
เลขเบิ้ลหมดเลยอะ เลขเบิ้ลหมดเลยรหัสไปรษณีย์ห้าหกศูนย์ศูนย์ศูนย์
แล้วพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ที่พยาว
เขาบอกว่าเลขจวนผู้ว่าเนี่ยเก้าเก้าหนึ่งคนไปหาซื้อกันใหญ่เลย

พรุ่งนี้รอติดตามชมด้วยไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดด้วยนะครับ
การออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเริ่มตั้งแต่ สิบสี่นาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกานะฮะ